เราอยากเห็นหนังสือแบบที่ ที่วิพากษ์ได้แบบไม่มีกำแพงกั้นขวาง
ในว่าหนังสือตอนนี้ค่ะมันไม่ได้เป็นแค่หนังสือแล้ว

มันก็จะมีเรื่องของการสะท้อนสังคมปัจจุบันเรื่องของการเมืองด้วย
อยากเห็นมีคนเขียน เพราะว่าเขาน่าจะมี insight ที่ดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่า เกษตรกรเหล่านี้แบบแห้งแล้งมากขึ้นอย่างเงี้ยเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
ตั้งคำถามกับประเด็นต่างๆได้
ได้โดยที่เออไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าพิมพ์มาแล้วจะโดนเก็บ
หรือโดนตำรวจมาที่บูธอะไรอย่างนี้ค่ะ
คิดว่ายังมีอะไรใหม่ๆไหมคะที่แต่ละคนแบบ คาดหวัง
หรือว่าอยากเห็นจากวงการหนังสือหรือว่าคนทำหนังสือ
คิดว่ามันมีอะไรอีกที่แบบ ที่เราที่เราอยากเห็น
จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องหนังสือค่ะ

สองหนังสือที่คนอ่านกันในวันโลกห่วยค่ะ

เราอยากเห็นหนังสือแบบที่ ที่วิพากษ์ได้
แบบไม่มีกำแพงกั้นขวาง
คือเช่นหนังสือประเภทที่แบบตั้งคำถามกับประวัติศาสตร์ไทย
หรือตั้งคำถามกับประเด็นต่างๆได้
ได้โดยที่เออไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่าพิมพ์มาแล้วจะโดนเก็บ
หรือโดนตำรวจมาที่บูธอะไรอย่างนี้ อืมค่ะคิด
คิดว่าอันเนี้ยเป็นแบบแบบที่อยากเห็นมาก
แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะได้เห็นหนังสือแนวนี้มากขึ้นด้วย
ที่พูดถึงเรื่องเรื่องประมง
ที่ก็รู้สึกว่าเออมันมันมีคนเสพคอนเทนต์อะไรหนักๆแบบนี้เยอะขึ้นก็
ก็คิดว่าเป็นแนวโน้มที่ดีที่สักวันหนึ่งหนังสือสาย
สายแบบเรื่องปัญหาโลกร้อนเรื่องสิ่งแวดล้อม
หรือว่าสายเนิร์ดจัดๆเนี่ยน่าจะแบบมีที่ทางในสังคม
ที่ไปรอดได้ทั้งในเชิงในเชิงการตลาด
แล้วก็ แล้วก็ใน ในความซีเรียสของมันเข้าใจ
ช่วงเนี้ยก็เริ่มมีแบบเทรนด์หนังสือที่แบบเป็น fiction
ก็จะได้ insight ของความที่มันไม่ใช่แค่แบบสถิติแหละ

มนุษย์แบบเมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ที่แบบ

หรือว่าแบบจินตนาการวันหนึ่งเราแบบน้ำหายากอะไรเงี้ย
หรือประเทศไทยกรุงเทพน้ำท่วมขึ้นมา
แบบว่าแบบเรายังแบบใช้ชีวิตแบบเดิมไหมอะไร
คืออันนี้เป็นของที่อยากอยากอ่าน
แล้วก็อยากอยากอยากเห็นว่าแบบว่าเออแบบคนแบบว่าจะเอาแบบ วรรณกรรม
แต่ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบคนอื่นเขาจะอยากอ่านไหม
แต่ว่าอันนี้เป็นของที่แบบคิดคิดเล่นๆแล้วสนุกดี

แบบว่า เกษตรกรเหล่าที่แบบ เอ่อ แห้งแล้งมากขึ้นอย่าง ค่ะ

แต่เหมือนเข้าใจว่ามีคนเขียนที่เป็นภาษาอีสานหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ที่เขียนเรื่องแบบมีมีเรื่องนี้อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากอยากเห็นอันเนี้ยเยอะๆแบบว่า
อยากเห็นแบบเอ้ยวรรณกรรมแล้วก็ relate กับชีวิตมากแบบสังคม
ว่าเกิดอะไรขึ้นอยากอยากจำลองชีวิตคนอื่น
ว่าหนังสือตอนนี้ค่ะมันไม่ได้เป็นแค่หนังสือแล้วมันเป็นเหมือนคอนเทนต์อย่างหนึ่งเนาะ
มุมมองแบบคนรอบตัวของหลายคนนะจากคนที่ไม่อ่านหนังสือเลยอะ
พอเขาเห็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจจากสำนักพิมพ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ทำแล้วแบบสนุกน่าสนใจ มีการทำรีวิว การแบบ
เหมือนอ่าเป็น quote หรือว่าเป็นแบบทำเป็นการสัมภาษณ์อะไรเงี้ย
มีคนมาพูดถึงหนังสืออะไรเงี้ยมันก็ทำให้เขาอยากอ่านมากขึ้นอะไรเงี้ย
เนว่าส่วนเนี้ยก็จะทำให้วงการหนังสือ อาจจะไปได้อีกนานๆ แล้วก็คนอ่านหนังสือมากขึ้นด้วย
เป็นวัยรุ่นของสังคมยุคใหม่แล้วก็มันก็จะมีเรื่องของการสะท้อนสังคม

เรื่องของการที่อาจจะมีการแบบเผยข้อความสำคัญ
หรือว่าแบบที่กินใจแล้วก็เข้าถึงคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สามารถทำให้หนังสือมันน่าสนใจได้นะคะ